ดูความคืบหน้ากรณีของสินแสโชกุลกันหน่อยนะครับ
ที่ได้มีการทำธุรกิจผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
แล้วก็พ่วงที่จะส่งเสริมให้คนไปเที่ยวต่างประเทศ
โดยขายในราคาต่ำกว่า หมื่น บาท

มูลค่าความเสียหายกว่า ห้าสิบ ล้านบาทในวันนี้เนี่ย
ทางตำรวจหลังจากที่สอบปากคำเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็คุมตัวไปฝากขังและคัดค้านการประกันตัว

ดังนั้นในคืนนี้สินแสโชกุลต้องนอนในคุกนะครับ
รวมทั้งในระหว่างที่คุมตัวไป
มีคนบางกลุ่มไปให้กำลังใจสินแสโชกุลครับ

ขอว่าอย่าทิ้งกันนะให้คิดซะว่าเหมือนกับเป็นญาติคนหนึ่ง

เดี๋ยวจะช่วยกันรวมเงินเพื่อยื่นขอประกัน

ตำรวจคุมตัวสินแสโชกุลออกไปนะครับ
พนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปราม
ควบคุมตัวนางสาวพระศิษย์อรินชลาพิษ

ผู้ต้องหาตามหมายจับในข้อหาช่อกงประชาชน
โดยคุมตัวออกมาจากกองบังคับการปราบปราม
ท่ามกลางเสียงต่อว่าของผู้เสียหายซึ่งวันนี้ก็ไปรอด้วยอยู่อีกจำนวนหนึ่งพนักงานสอบสวนนำตัวไปขออำนาจศาลอาญาฝาก
พร้อมคัดค้านประกันตัวเนื่องจากว่าเป็นคดีที่มีผู้เสียหายจำนวนมาก

นายนิติศักดิ์มีขวดครับทนายความบอกว่า

คาดว่าจะยื่นต่อสารหลังช่วงเทศกาลสงกรานต์
ซึ่งวันนี้ต้องถูกส่งตัวไปที่ทันทะสถานหญิงกลาง
จากทรัพย์สินถูกเจ้าหน้าที่อายัดไปแล้วบางส่วน

ส่วนญาติของสินแสโชกุลยังถูกควบคุมตัว
ตามคำสั่งคอสชจึงติดต่อไม่ได้
ประกอบกับรอผลสรุปของสำนวนคดี

โดยยืนยันว่าไม่มีเจตนาจะช่อโกง
และเป็นการทำธุรกิจผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเท่านั้น

เป็นของแถมที่ให้กับสมาชิก
แล้วก็ยินดีจะชดใช้เงินคืนให้กับผู้เสียหายทั้งหมด
ด้านนายอัครกิจซิมเจริญประธานองค์การต่อต้านแชร์ลูกโซ่
วันนี้นำตัวแทนกลุ่มผู้เสียหายกว่า สี่สิบ คน

หนึ่งในผู้เสียหายบอกว่ายอมจ่ายเงินเป็นสมาชิก

โดยมีการรวมกลุ่มผู้เสียหายกว่า สามร้อย คน
แล้วก็มูลค่าความเสียหายกลุ่มนี้เบื้องต้นเนี่ยตัวเลขตีเอาไว้ที่ประมาณหกล้านบาทครับ ไม่รู้เรื่องเลยเนื่องจากมีคนที่ไปมาแล้วเนี่ยมาถ่ายทอดให้ฟังว่าเขาอยู่ญี่ปุ่นนะ พอได้เห็นภาพปั๊บมั่นใจซื้อทันทีแล้วไม่ได้ซื้อเล็กด้วยนะซื้อทีเป็นสิบสิบคน นะครับถามได้หัวใจของเขาเนี่ยทำด้วยอะไรของเราในกลุ่มนี้เนี่ย
ความอยากเที่ยวนะครับมีคนไปมาแล้วก็มาแอบอ้างเราเราจึงซื้อหกล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทที่เอาเราไปเอามาคืนเราโชกุน
ด้านพลตำรวจตรีสุทินทรัพย์พ่วงนะครับผู้บังคับการปราบปรามประชุมร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปง.
และตำรวจท่องเที่ยวพร้อมกับบอกว่าจากการตรวจสอบยังไม่พบผู้บงการเบื้องหลัง เนื่องจากว่าไม่พบว่ามีการยกย้ายทรัพย์สินไปให้บุคคลอื่น
เบื้องต้นปปงอายัดเงิน สาม ล้านบาทจาก หก บัญชีของสินแสโชกุน ส่วนผู้ต้องสงสัยอีก แปด คนที่ถูกควบคุมตัวมาสอบ
เติมนะครับคาดว่าสำนวนคดีจะชัดเจนมากขึ้นหลังเทศกาล
สงกรานต์นี้ และถ้าหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมในประเด็นนี้
ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ